วันแห่งความรักแบบนี้เราก็รวบรวมเรื่องราวของความรักความอบอุ่นความน่ารักในวันวาเลนไทน์มาฝากคุณผู้ชม
จะมีที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันที่แรกนะคะที่จังหวัดสุราธานี
ใครที่เบื่อการให้ของขวัญแบบเดิม
อย่างเช่นดอกกุหลาบช็อกโกแลตขนมเค้กหรืออะไรแบบนี้
เรามีไอเดียดีมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ใครได้ไปโอ้โหเป็นปลื้มทุกคนดิฉันได้ดิฉันดีใจมากเลย
เพราะมันคือธนบัตรดอกไม้นั่นเอง
ใครได้ไปก็ต้องปลื้มอกปลื้มใจนะคะ
อยู่ในถนนใกล้แยกเทพนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ในปีนี้ช่อดอกไม้แบบธนบัตรแบบนี้ได้รับความนิยมมาก
มีคนสั่งไม่ต่ำกว่าหกร้อยดอกนะคุณ

ใช่ค่ะแล้วก็มีคนสั่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละกว่าห้าสิบเลยนะคะ
เนื่องจากว่าดอกไม้แบบนี้มันมีคุณค่าคุณ
ใครได้ไปก็ดีอกดีใจแล้วก็เก็บไว้ได้นานนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้
เวลาที่แบบจะปลายเดือนแล้วก็เด็ดดอกไม้ออกมา

ละดอกเอาไปซื้อข้าวแกงกินมันก็จะมีประโยชน์มาก
ก็เลยทำให้ปีนี้ดอกกุหลาบจริงเนี่ยยอดจำหน่ายค่อนข้างที่จะลดลง
เนื่องจากว่าดอกกุหลาบมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูง
และดอกกุหลาบแบบธนบัตรก็เลยได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น
อย่างนี้ผมพอจะเดาออกแล้วนะ
สาวน่าจะชอบดอกที่มันเป็นสีอะไร

ดิฉันชอบปกติดอกกุหลาบต้องสีแดงนะ
แต่ถ้าร้านนี้ขอดอกสีเทาช่อใหญ่
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ

แต่ถ้าเงินไม่พอให้บอกพี่นะจ๊ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไปต่อกันที่อื่นเขาก็มีเหมือนกันนะครับ

พาไปร้านนี้ครับร้านแมลงปอเค้ก
อยู่ที่ถนนพระองค์ขาวตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะครับ
ของนางสาวพรสวรรค์เอกพาพันธ์
หรือว่าคุณกิฟต์เจ้าของร้านครับ

กำลังเร่งมือทำเค้กดอกกุหลาบคุกกี้
หัวใจสีหวานแหววน่ารัก

ทำตามยอดสั่งจองของลูกค้าเลยนะน้องใบตองคุณนิวนาว
เขาออเดอร์กันเอาไว้ตั้งแต่เดือนมก
เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์โดยเฉพาะ
แล้วรอกันมาวันนี้สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยครับ

ช่วงนี้ทางร้านได้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ

หากลูกค้าสั่งเค้กดอกกุหลาบแบบสองปอนด์
ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท
แต่เดี๋ยวก่อนหากถ้าคุณผู้ชมส่งโทรมาสั่งในตอนนี้
จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเหลือเพียง เก้าร้อย บาทครับ
โอ้มีโปรโมชั่นพิเศษนะ
วัตถุดิบที่ใช้ทำเค้กก็ใช้ไปอย่างดีเลยนะ
แล้วก็ขึ้นรูปทรงเป็นดอกกุหลาบสีแดงสีชมพูสีขาว

จากนี้ยังมีคุกกี้ด้วยแต่ไม่ใช่คุกกี้เสียงทายนะ

เป็นคุกกี้รูปหัวใจรูปการ์ตูน
ราคาเริ่มต้นเพียงยี่สิบบาทนะครับ
อย่างเช่นคุกกี้คำว่า love love
โอ้นี่ไงเป็นชิ้นพอคำเลยนะ

เขาบอกว่าเป็นที่นิยมของลูกค้าที่หาซื้อ

ถ้าจะซื้อคุกกี้แบบยกกล่องจำนวน
เยอะเลยนะก็ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ทั้งหมดก็มี สิบสามถึงสิบห้า ชิปครับทั้ง สิบสามถึงสิบห้า

คุณเนี่ยความรักมัน จุกในความรักไง
สติ๊กเกอร์แปะลิ้นหรือเปล่า
ทางร้านจะเปิดให้คนที่สนใจสามารถสอบถาม
แล้วก็สั่งจองกันได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์
โอ้สวยนะ
ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะเอออยากได้สักอันสองอันนะ

ไปดูกันที่อำเภอปากช่องกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมกับนางธินพัฒน์ศิลปะสุวรรณนายกกิ่งกาชาติ
หลัดอำเภอและเจ้าหน้าที่ของอำเภอปากช่องนี่
แต่งกายด้วยชุดเทพนิยายสวยงาม
ให้เข้ากับบรรยากาศแห่งความรัก
บรรยากาศของวันวาเลนไทยเขาใช้ชื่องานว่า

และวันนี้วันพิเศษเขาก็เลยจัดให้มีการ
จดทะเบียนสมรสให้กับประชาชน
จะได้มีความรักมั่นคงมีแต่ความหวานสดชื่น
พร้อมทั้งยังถ่ายภาพคู่กับพระนางในเทพนิยายต่างด้วยนะคะ
แต่ว่าความพิเศษยังไม่หมด
พิเศษอะไรแค่ไหนไปฟังนายอำเภอบอกดีกว่าค่ะ
คู่สมรสที่มาจดทะเบียนที่อำเภอปากช่องนะครับ
นอกจากท่านจะได้รับความสะดวกสบายความสุข
ท่านยังได้รับเรามี gift voucher ห้องพักสำหรับคู่รัก
เพื่อไปฮันนีมูลตามโรงแรมต่างๆในอำเภอปากช่อง
มีการมอบน้ำตาลเพิ่มความหวานให้กับชีวิตคู่
แล้วเราก็มีกิจกรรมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสนุกสนาน
สำหรับคู่สมรสนะครับให้เขามีความรู้สึกที่ประทับใจ
ในการจดทะเบียนสมรสที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
พาไปหวานกันต่อที่จังหวัดตรังค่ะ
เจ้าของแบรนด์คุณปลาซาลาเปล่านะคะ
นั่นก็คือนางสาวกาญจนาคงเมืองชาวอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เขามีแนวคิดในการพัฒนารูปแบบหน้าตาของขนม
ให้มีสีสันนี่น่ารักค่ะ
เป็นที่สนอกสนใจของลูกค้ามาก
ก็เลยดัดแปลงให้เป็นสาระเป๋าแฟนซีขึ้นมา
ซึ่งก็จะมีไส้ให้เลือกหลากหลายเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหมูย่างสังขยาไส้ถั่วดำนะคะ
และก็ยังมีการทำเป็นรูปตัวการ์ตูนต่างด้วย
อย่างเช่นรูปโดเรมอนรูปพวกกบเคโร
เต่ารูปเม่นรูปหมูเสือนอนชาเขียว
ไปเดอร์แมนอะไรต่างแบบนี้มีเยอะแยะมากเลยนะคะ
แล้วก็จะมีการแต้มหัวใจสีแดงสีชมพู
เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวันแห่งความรักแบบนี้ด้วยนี่

ใครได้ไปก็น่าจะถูกอกถูกใจแหละ
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบดอกไม้ช่อโต
แต่รับรองว่าอิ่มไปทั้งวันเลย